หลายคนนะที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวการเข้าป่าก็จะมักไปกางเต็นท์ใช่ไหมคะ ค่ะอ๋อใช่
ล่าสุดมันมีกรณีที่คนไปกางเต็นท์ในป่าที่เขาเขียวปรากฏว่าเจ้าดื้อ

เขาออกมาทักทายไงคุณผู้ชมทีนี้แหมชาวบ้านเขานักท่องเที่ยวที่เข้าไปกางเต็นท์เขาก็ตกออกตกใจ
นอนอยู่ดีนะกางเต็นท์อยู่ดีมาบุกถึงที่ได้ยังไงแบบนี้ต้องทำยังไงล่ะ
เอาเป็นว่าถ่ายคลิปก่อนแล้วกันถ่ายคลิปดูความน่ารักของช้างแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจัดการยังไงไปดูกันค่ะ

พี่เจ้า หน้าที่เนี่ย เขา ก็ออกมาเจรจากับเจ้าดื้อนี่แหละบอกว่าให้เข้าไป ในป่า ก่อนนะ นักท่องเที่ยวเขาตกอกตกใจ พี่ดื้อเขาก็กลับเข้าไปเฉยๆซะอย่างนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ารักของช้างป่าตัวนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะคะว่า ช่วงหยุด ยาวในช่วงปีใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์นอนกันเยอะ แต่ทาง อุทยานเนี่ ยเปิดจุดให้กางเต็นท์ไว้สเข้าป่าก่อนครับเข้าป่า ก่อนเอาเรา ดันเลยครับ ดันเร็วที่สุดครับ ครับ เข้าป่าก่อนครับ ไปเข้าป่านะครับ เข้าป่าไป โอเค ขอบคุณมากครับพ่อดื้อไปไป เข้าป่าครับกำลัง หันเข้าป่าไป เลยครับแล้วนัก เที่ยว กลัวหมดละไปเข้าป่าก่อน นะครับอง จุดแต่คุณผู้ ชมบางนักท่องเที่ยวบางท่านก็อาจจะไม่รู้ หรือ ยังไงเนี่ยนะก็เลย ไปกางเต็นท์ในจุดที่เป็นจุดของช้าง ที่เขา ต้องเดินผ่าน ทีนี้ช้างเขาก็ไม่รู้ไงอืม
เดินมาเจอเขาก็เลยทำลายเต็นต์เพื่อที่จะเดินไปนั่นแหละ
ทีนี้ถึงแม้ว่าการกระทำนี้จะไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้มีบทลงโทษขั้นเด็ดขาด
แต่เจ้าหน้าที่ก็ขอเตือนนักท่องเที่ยวขอทำความเข้าใจนะคะว่า
ถ้าท่านไปกางเต็นท์ผิดที่ผิดทางเนี่ยนอกจากจะไปรบกวนสัตว์ป่าแล้ว
อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองอันนี้เวลาใครจะเข้าป่า
ก็ต้องดูกฎกติกามารยาทเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ด้วย
บอกแบบนี้นะนักท่องเที่ยวที่จะไปที่นั่นถ้าคุณดื้อ ดื้อไปกางเต็นท์ผิดที่ที่เขาไม่ให้กางเต็นท์
คุณจะเจอกับเจ้าดื้อตัวนี้ออกมา อันตรายด้วย แน่นอน
อย่าดื้อไม่งั้นเจอเจ้าดื้อแน่แต่ว่า